คุณผู้ชมครับวันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรี

คือมีเรื่องที่นักข่าวสังเกตครับคุณผู้ชมคุณวราพร
คือพลเอกประวิทย์เนี่ย

เข้าธรรมเนียบแล้วก็เข้าตึกบัญชาการ

มีปัญหาอะไรกับท่านนายกหรือเปล่า
มีปัญหาอะไรกับผลเอกประยุทธ์หรือเปล่า

ผมไม่ไม่มีอะไรกับท่านไม่มีแปลกอะท่าน

นักข่าวถามต่อเลยไหนเจอแล้วนะครับ
สถานการณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีความเคลื่อนไหวกัน

พลเอกประยุทธ์ก็ระบุว่าให้ระวังเรื่องข้อกฎหมาย
ย้ำว่าทำอะไรก็ต้องเป็น

เข้าใจแต่อย่าให้กระทบกับคนอื่นนะครับ

อย่าทำความเสียหายแก่ทรัพย์สินของทางราชการ
ต้องนึกถึงคนที่เขาไม่ได้ชุมนุมด้วย
ท่านยังเรียกร้องให้สื่อมวลชนนำเสนอด้วยว่า
พฤติกรรมหรือสถานการณ์ที่ไม่สมควรเนี่ย
นำเสนอด้วยไม่ใช่ให้นายกรัฐมนตรีพูด คนเดียวทุกเรื่อง
ต้องช่วยกันให้บ้านเมืองมันสงบมีเสถียรภาพมีความมั่นคง
รัฐบาลกับภูมิใจไทยเนี่ยท่านเห็นว่ายังไงท่านเห็นว่ายังไงฮะ
ลองฟังท่านดูครับ เราต้องรู้จักเคารพกฎหมายสิ
ท่านจะทำอะไรก็ตามแต่ก็เป็นสิทธิเสรีภาพของท่าน
แต่อย่ามีผลกระทบกับคนอื่น
อย่าทำความเสียหายในทาง

ตอนนี้ตำรวจเขาก็ดำเนินการฟ้องร้องไป

นึกถึงคนเขาอยู่เป็นปกติสุข
นึกถึงคนที่เขาอยากจะประกอบอาชีพรายได้

ผมคิดว่ามันไม่ใช่เสรีภาพที่มันชัดเจน

แต่เพียงว่าเออมีอย่างนี้แล้วก็ตีกันอยู่อย่างนี้
คุณก็ต้องออกไปที่ว่าเออมันเป็นสถานการณ์ที่

เอาล่ะขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับ

ตอนเช้านี่ท่านเข้าธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ

ร่วมรัฐบาลหรือยังล่ะคะท่าน

อยากจะรู้ว่ามีสัญญาณมาหรือยัง

หากจะร่วมรัฐบาลลองดูช่วงนี้หน่อยครับ
โทษนะครับ โทษนะครับ โทษนะครับ โทษนะครับ ขอทางฮะ

กะว่าสัญญาณคงจะมาระหว่างวัน
ช่วงบ่ายพลเอกประวิทย์ถูกนักข่าวถามอีกรอบ

พลังประชารัฐของท่านน่าจะร่วมได้นะท่านบอกเดี๋ยวก็ต้องดูก่อน
ก็เลยถามเรื่องนี้ก็แล้วกันว่าทำไมทำไมล่ะวันนี้เข้าธรรมเนียบ
แล้วไม่เข้าประชุมคณะรัฐมนตรีมีอะไรกับพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า

เขาไม่เชิญเราร่วมนะคะก็คือจะเป็นฝ่ายค้านอย่างนี้ไหมคะ รถหลังนะครับ ท่านวันนี้งอนนายก
ได้ได้ได้ วันนี้งอนนายก

ไม่เข้าครมครับ ทำไมไม่เข้าประชุมคะ หรือว่าท่านติดภารกิจคะ?
มาดูภารกิจของพลเอกประวิทย์หน่อยว่าทำไมถึงไม่ไม่เข้าประชุมคณะ
นายสวีการลู่รัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะ
และผู้บังคับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแห่งชาติ
สาธารณรัฐประชาชนจีนและคณะครับ
หลังการหารือเสร็จสิ้นพลเอกประวิทย์นะครับก็
แจ้งลาการประชุมคณะรัฐมนตรีแบบกระทันหัน

ลังประชารัฐนะครับโดยแกนนำแล้วก็สมาชิกพรรคนะครับ

สิงหาคมนี้นะครับพลเอกประวิทย์จะอายุครบเจ็ดสิบแปดนะครับ

ดูบรรยากาศชื่นมื้นช่วงนี้หน่อยครับ
เอา

นะครับมีหนึ่งเดียวอยากให้

มีเรื่องของการ เรื่องของการ ไม่ต้องถามนะครับ อ้าว
วันก่อนเพื่อนร่วมรุ่นอวยพรนะครับวันนี้สมาชิกพรรคพลังประชารัฐอวยพร
ยังแข็งแรงเห็นไหมมือยังตีเทียนดับอยู่นะนะมือยังตีเทียนดับอยู่ถือว่าแข็งแรงมากครับ